คุณผู้ชมคะมาดูข่าวนี้กันหน่อยที่จังหวัดตรัง
คลุ้มคลั่งจับตัวลูกอายุแค่ยี่สิบเอ็ดวันเป็นตัวประกัน

กว่าจะเกลี้ยกล่อมออกมาได้ต้องบอกว่าลูกหิวนมให้มากินนมก่อนไหม
พาลูกไปอาบน้ำก่อนไหมไปดูจังหวะตอนเกลี้ยกล่อมกันค่ะ
พี่ ให้น้องกินนมแม่ได้ไหม ให้น้องกินนมแม่ก่อนจ้ามันนมนั้น พี่คะ ให้น้องกินนมแม่ก่อนได้ไหม พี่เอกพี่เอก ได้ไหม เออ อย่างนี้เลยเด็กก่อนนน ให้เด็กไปนะเออดูเด็ก เด็กอนาคตมันอย่างเคย ได้ไหมพาน้องไปอาบน้ำได้ไหม พี่ เออพา น้องไปอาบน้ำ

ในเอกนะคะอายุสี่สิบค่ะคือพ่อที่คลุ้มคลั่ง
แล้วก็ขังตัวเองเอาไว้ในห้องกับลูกอายุแค่ยี่สิบเอ็ดวัน

ก็ไปที่จุดนี้นะคะพยายามจะเกลี้ยกล่อมพยายามจะล็อกตัว
แต่สุดท้ายเนี่ยจับตัวไม่ง่ายนะคะ
คุณผู้ชมลองดูจับได้ยังไงตำรวจต้องวางแผนบอก
ลูกหิวนมนะให้ลูกกินนมเถอะนะ
นี่คือจังหวะนี้ตัวพ่อออกมาเหมือนจะมาทำร้ายเจ้าหน้าที่และนักข่าว
เจ้าหน้าที่ก็เลยอาศัยจังหวะนี้ล็อกตัวเอาไว้เลยนะคะ
แม่ยายของในเอกคนนี้ค่ะบอกว่าโอ๊ยในเอกแต่งงานกับลูกสาวมาสองปี
หลังอาการหนักเอือมระอากันทั้งบ้านนอนกันแทบไม่ได้
ลุ้มคลั่งตลอดบำบัดทีไรก็ไม่หายสักทีค่ะ
ตำรวจก็บอกว่าชาวบ้านเขาเอือมระอา

ก็ดำเนินการให้เขาหายคลุ้มคลั่งหายอะไร
คลุ้มคลั่งตลอดไปบำบัดทีไรก็กลับมาเป็นแบบนี้
นี่แหละคือปัญหาใหญ่นี่แหละคือปัญหาใหญ่
บำบัดกลับมาแล้วทำไมมันถึงแบบถึงเป็นอีก